ไหว้ขอพรแม่แพรวาน้องกรุงกรึงกันหน่อยนะคะ
ไม่ใช่ใครที่ไหนก็คือเจ้าแม่ตะเคียน
ว้ายว่าไปงานนี้เป็นอย่างไรไปดูกันค่ะ
ไปที่บ้านเลขที่หกสิบแปดหมู่สี่นะคะ
ที่ตำบลโคกพุษาที่อำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
ที่บ้านหลังนี้จะมีต้นไม้ต้นหนึ่งเป็นต้นยืนต้นต้นนี้แหละ
เขาเรียกว่าต้นตีนเป็ดหรือว่าพญาสัตบันค่ะ
เป็นไม้ที่เรียกว่าเป็นไม้มงคลนะ
ใครที่ปลูกเอาไว้เขาก็เชื่อว่าจะทำให้
ปลูกนั้นมีเกียรติยศได้รับการยกย่องจากบุคคลทั่วไป
แต่ที่สำคัญเขาเชื่อว่าต้นไม้ต้นนี้สามารถให้โชคได้
แล้วดูขนาดต้นก่อนนะคุณผู้ชมสูงสักสิบเมตร
ขนาดลำต้นเนี่ยใหญ่กว่าสองคนโอบค่ะ
ที่สำคัญเนี่ยมีอาถรรพ์ชาวบ้านก็เชื่อว่ามีสิ่งบางสิ่งบางอย่างสิงสถิตอยู่
แล้วก็ให้โชคให้ลาบกับชาวบ้านมาแล้วนักต่อนัก
คุณดูของแก้บนแล้วกันดูสิคะ
มีชุดไทยมีแป้งมีทูบเทียนดอกไม้เครื่องไหว้ต่างที่ชาวบ้านนำมาถวายครับ

ชื่อคุณยายทองห่อโพพันธองอายุเจ็ดสิบห้าปีนะคะ
คุณยายบอกว่าปลูกต้นตีนเป็ดมาได้ประมาณสักห้าหกปีแล้วล่ะ
จนเมื่อปีที่ผ่านมาลูกเขยมาเล่าให้ฟังบอกว่าฝันเห็นผู้หญิงสาว
พาลูกน้อยเข้ามาแฝงอยู่ในลำต้นตีนเป็ดนี้
แล้วก็บอกว่าฉันจะมาอยู่ที่ต้นนี้แล้วฉันจะให้โชคให้ลาบ
ทันใดนั้นคุณยายก็เลยลองไปเสี่ยงโชคดู
ก็ได้โชคกลับมาจริงไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
มีเรื่องราวแปลกแบบนี้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ
ไม่แค่นั้นคุณผู้ชมไม่นานมานี้มีเรื่องราวชวนขนหัวลุกก็คือว่า
หลานสาวอายุห้าขวบของคุณยายเนี่ยมีอาการแปลกค่ะ
ดูแล้วมันไม่น่าใช่หลานของตัวเองอะแล้วก็บอกว่า
ตัวหลานเนี่ยนะบอกว่าชื่อแม่แพรวาน้องกรุงกริงมาสิงสถิตอยู่ในต้นตีนเป็ดต้นนี้
คุณยายก็งงแล้วค่ะมายังไงทำไมถึงบอกแบบนี้
ยายก็บอกอีกนะคะว่าเรื่องราวความลี้ลับความซับซ้อนความอาถรรพ์ยังมีอีก
คุณยายได้ยินได้เจอมากับตัวตอนกลางคืนค่ะ ได้ยินเสียงเหมือนมีคนมาปลุกให้ตื่น
คนมาปลุกเนี่ยคือแม่แพรวา แล้วบอกว่าคนมีวิชาอาคมจะอัญเชิญให้แม่ออกไปอยู่ที่อื่น
ไม่น่าเชื่อค่ะพอคุณยายออกไปดูเนี่ยก็พบกับผู้ชายสองคนกำลังใช้สายสินผูกโยงรอบต้นตีนเป็ดนี่แหละ
พร้อมกับมีมีดอาคมกำลังลงมือทำพิธี
นี่คุณยายเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าเหมือนฝันกับจริงนี่มันเป็นเรื่องเดียวกันเลย
แล้วนอกจากนี้คุณผู้ชมชาวบ้านบางคนยังบอกนะว่าวันดีคืนดีเนี่ยยังเห็นหน้าหญิงสาวเนี่ยโผล่ออกมาจากต้นตีนเป็ดด้วย
ฟังแล้วก็ขนลุกแต่ทั้งหมดทั้งมวลที่เล่าเนี่ยเป็นเรื่องราวจากชาวบ้านเขาเล่าสู่กันฟังบอกมาแบบนี้นะ